เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ
สำหรับชาวอิสราเอลที่เขามีเรื่องกันมาก่อน
อิสราเอลแล้วก็ตามกันมาที่เกาะสมุยที่สุราธานี
มาก่อเหตุอุกอาจกลางเมืองเลยนะคะ

สองสามีพระยาชาวอิสราเอลชนแล้วไม่พอ
ถอยกลับมาอีกแล้วก็วิ่งไล่ลงมาอีก

ตัวภรรยาก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกแทง
แล้วก็จับตัวคนก่อเหตุได้สองคน

รับว่าตัวเองมาอยู่ที่เกาะสมุยสุราธานีจริง
แต่ตัวเองไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุ
ไม่ได้เป็นคนฆ่าสองสามีภรรยานี้
แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ยอมพูดภาษาอังกฤษด้วยอะไรด้วย
แต่สุดท้ายก็เริ่มให้ข้อมูลแล้ว
ล่าสุดวันนี้เริ่มให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะดีขึ้น

ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเพิ่ม

นำผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้

นายอียานโบคาและนายโดเลฟซูอาเรส

ก่อเหตุอย่างที่เห็นในภาพคลิปเมื่อสักครู่นี้
เป็นการก่อเหตุพยายามฆ่าเพื่อนร่วมชาติ
ก็คือเป็นสองสามีภรรยาชาวอิสราเอลเหมือนกัน

อย่างที่เห็นว่าเอาออกมาจากห้องควบคุม
จากสพบผุดจังหวัดสุราธานี
นำออกมาเพื่อไปตรวจร่างกาย
ไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลเกาะสมุย

เพราะว่าเมื่อวานนี้รับตัวมาจากตำรวจท่องเที่ยว

ก็ทำให้ไม่สามารถฝากขัง

ก็คุมตัวกลับไปที่สพบผุด
นำตัวนายอียานเข้าห้องคุมขัง
แล้วก็เบิกตัวนายโดเลฟขึ้นไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ห้องประชุมชั้นสามแยกกัน

พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
เป็นคนสอบปากคำด้วยตัวเอง

เพื่อร่วมรับฟังแล้วก็คอยสื่อสาร
ก็สอบปากคำกันหกชั่วโมงนะ

พลตำรวจรีอภิชาติก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาคนแรก
ให้การมีแนวโน้มค่อนข้างดี

เปิดปากพูดบางเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวานไม่ยอมพูดอะไร

บอกถึงประโยชน์ในการให้ปากคำ
ว่าถ้าคุณให้ปากคำมันจะมีผลประโยชน์
รูปคดียังไงบ้างดีกว่าคุณไม่พูดอะไรเลย

พอสอบปากคำเรียบร้อยก็นำตัวไปฝากขังพรุ่งนี้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น

ก็สอบพยานไปสิบปากแล้วที่เป็นคนไทย
คนต่างชาติยังสอบปากคำไม่ได้
เพราะว่าล่ามภาษาอิสราเอลไม่พอ

เพราะว่าพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

จะไปตรวจสอบความคืบหน้าคดีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าผู้ต้องหาทั้งสองคนให้ความร่วมมือ

เดี๋ยวจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แล้วก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
ก็บอกว่าเดี๋ยวรออาจจะมีการแถลงข่าวเพิ่มเติม

เพราะว่ามีพยานที่เป็นเพื่อนของผู้ต้องหา
เพื่อนของคนเจ็บกับคนตายนะ
ขี่จักรยานยนต์ตามกันมาด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาสองคนเนี่ยยังบอกกับตำรวจอยู่นะครับ
ว่าก็รู้สึกหวั่นเกรงเรื่องภาพข่าว
หรือว่าคดีของเขาจะเห็นไปที่อิสราเอล
แล้วจะถูกตามล้างแค้นอะไรอยู่พวกนี้ด้วยนะครับ
เราตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
จากข้อมูลของตำรวจพบว่าชาวอิสราเอล

หรือว่ามีภรรยาเป็นคนไทยในพื้นที่เกาะสมุย
มักจะซื้อบ้านแล้วก็ไปพักอาศัยอยู่บนเขา
แล้วก็ติดต่อไปมาหาสู่กับเพื่อนชาวอิสราเอลด้วยกันเอง
รวมถึงสถานที่ที่จะไปท่องเที่ยวหรือพักผ่อน
ก็มักจะไปในสถานที่ที่มีชาวอิสราเอลเป็นเจ้าของนะฮะ
ขณะที่ชาวอิสราเอลที่จะเดินทางเข้ามา

หรือถูกแนะนำมาในพื้นที่ก่อนเดินทางมา
ลักษณะเหมือนกับไปเยี่ยมเยือนกันนะฮะ
เดินทางไปต่างถิ่นก็ไปย่านที่มีพวกเราอยู่นะฮะ
เพราะคนสัญชาตินี้มักจะระมัดระวังตัว

ไม่ชอบไปสถานที่ที่ มีคนแปลกหน้านะฮะแล้วก็ไม่คุ้นชินสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆหากไม่ออกไปเกาะก็จะไปย่าน
ซ่าหรือว่าย่านเรกเก้ที่มีชาวอิสราเอลเป็นเจ้าของ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลง
ที่ย่านบาซ่าซึ่งย่านนี้เป็นย่านที่มีชาวอิสราเอล
พักอาศัยอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่งในพื้นที่เกาะสมุยนะครับ
ก็พบว่ามีทั้งร้านอาหารมีหอพักมีร้านขายทัวร์
ที่มีชาวอิสราเอลเป็นเจ้าของอยู่หลายร้าน
ระยะเวลาที่ทีมข่าวไปพูดคุยก็พบว่า
มีคนต่างชาติเข้าออกอยู่ตลอดเวลา
ทีมข่าวก็ได้คุยกับพนักงานและเจ้าของร้านนวด
ก็ให้ข้อมูลว่าโดยปกติแล้วย่านนี้
ชาวอิสราเอลจะมารวมกลุ่มกันมากที่สุด

วันธรรมดาก็มีบ้างนะครับ

ลักษณะก็เหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วไป
แต่คนชาตินี้จะมีลักษณะคล้ายกับชาตินิยม
ก็คือจะไม่สูงสิงกับคนชาติอื่น
คุณเขียนมาสอนจะอยู่กับพวกเดียวกันเองเท่านั้น
กินก็กินอาหารของชาติของเขา
ไม่ทานอาหารชาติอื่นก็ต้องหาร้านเฉพาะนะครับ

หรือว่าร้านที่มีคนชาติตัวเองเป็นเจ้าของ
เนี่ยค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้น

เรคเก้เนี่ยมันเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง

แล้วก็มีชาวอิสราเอลเป็นเจ้าของเนี่ยสองที่
โกโก้บาร์กับโรซ่าบาร์เนี่ยค่ะ
อิสราเอลก็จะไปเที่ยวกันเยอะเลยยามค่ำคืน
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของบาร์ใกล้เธอ
ให้ข้อมูลน่าสนใจมากคุณผู้ชม
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะช่วงวันศุกร์
เห็นชายสองคนนี้ที่เป็นผู้ต้องหาค่ะอ่า
ใส่เหมือนหน้ากากแบบแมสปิดบังใบหน้า ครับ

วนเวียนอยู่แถวบาร์ตรงนี้
หลายเที่ยวนะวนแล้ววนอีก
คนแถวนั้นจำได้คุณภาคภูมิ
วนไปวนมาอย่างนี้ค่ะแล้วก็กลับไป
สุดท้ายวันเสาร์ใช้รถคันที่เกิดเหตุ
วนมาดูอีกหลายครั้งเลย

อยู่ในคลิปภาพมาวนดูอีก
จนสุดท้ายก็มาเจอเป็นข่าวว่ามาก่อเหตุ
ขับมอไซค์ตั้งแต่ห้าทุ่มยันตีสองเลย

เขาขับวนวนเหมือนกับเขาหาอะไร

ว่าเห็นไหมจนตีสองเนี่ยเขาก็หา

เนี่ยค่ะเธอก็ให้ข้อมูลว่าปกติ

ก็จะไม่ค่อยสูงสิงกับคนอิสราเอลสักเท่าไหร่
เพราะว่าเขาจะมีคาแรคเตอร์มีบุคลิกที่แบบ

คนแถวนั้นก็รู้พฤติกรรมเหล่านี้

ก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดข้อมูลอะไร
เกี่ยวกับคนอิสราเอลที่ไปเที่ยวที่นั่นนะคะ
คือไหนก็ไหนมีคดีนี้ขึ้นแล้วเนี่ยนะ
มันก็ต้องไปดูนะว่าการมาถือครองธุรกิจ
มันมีกฎหมายอยู่นะของชาวต่างชาติเนี่ย
ถ้าชาวอิสราเอลเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการอะไรเยอะแยะ

แล้วมาเป็นลักษณะแก๊งมาเฟียหรือเปล่าอะไรยังไง

มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ก็ให้การเป็นประโยชน์บ้าง

แต่ล่าสุดรับสารภาพคนหนึ่งแล้วนะ

หนึ่งในผู้ต้องหารับสารภาพแล้ว

ว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปภาพจริง

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพและแถลงข่าวนะคะ